ช่วงนี้จะพาไปดูเรื่องของอุตสาหกรรมการพิมพ์สิ่งทอดิจิทัลค่ะ
ปัจจุบันนี้ถือว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่มาถึงรายย่อย
เพราะฉะนั้นผู้ผลิตอุปกรณ์การพิมพ์ก็ต้องพัฒนาผลงาน

พาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ
สีสันลวดลายสดใสต่างที่อยู่บนผ้าพันคอ
กระเป๋า รองเท้า เสื้อยืด และเสื้อกีฬา
เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่บริษัทเอปสันประเทศไทย
พัฒนาเทคโนโลยีการพิมพ์สิ่งทอด้วยระบบดิจิทัล
เพราะเล็งเห็นถึงการปรับตัวของผู้ประกอบการสิ่งทอ

ที่ใช้ระบบอนาล็อกเป็นระบบดิจิทัล
ที่มีความสะดวกและรวดเร็วกว่าเดิม
ลักษณะพิเศษของเครื่องพิมพ์ที่สามารถพิมพ์บนผ้าและหนังได้
เพียงแค่ผู้ผลิตออกแบบลวดลายที่ต้องการผ่านโปรแกรมคอมพิวเตอร์
แล้วสั่งพิมพ์ก็จะได้ลวดลายที่มีสีสันตามแบบ
ข้อได้เปรียบของดิจิทัลคือการออกแบบจากคอมพิวเตอร์มาแล้วพิมพ์เลยนะครับ
ก็จะได้เปรียบของเรื่องความมีประสิทธิภาพของการผลิต
นะครับในเรื่องของคุณภาพงานพิมพ์นะครับ
ของจำนวนการผลิตเกินหนึ่งพิมพ์หนึ่งชิ้นก็ได้
แล้วก็สีสันหรือลวดลายเนี่ยเป็นตามที่คนออกแบบเนี่ยสามารถจินตนาการได้เลย
เครื่องพิมพ์สิ่งทอดิจิทัลได้รับผลตอบรับจากกลุ่มลูกค้าทั้งรายใหญ่
โดยกลุ่มลูกค้าธุรกิจขนาดกลางเป็นกลุ่มลูกค้าที่สั่งซื้อมากที่สุด
ส่งผลให้บริษัทเติบโตอย่างก้าวกระโดด
แม้ว่าจะมีคู่แข่งธุรกิจประเภทเดียวกัน
แต่บริษัทชูจุดขายที่มีคุณภาพของเครื่อง

ส่งผลให้ในปีที่ผ่านมาเติบโตขึ้นร้อยละสามสิบ
ตัวผู้ประกอบการเองก็ต้องการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงนะครับ

เขาไม่สามารถแข่งขันกับเรียกว่าประเทศข้างบ้านได้

ฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยหรือว่าผู้ประกอบการไทยเนี่ย
ในการการการออกแบบการดีไซน์
หรือการลดต้นทุนการผลิตให้มากที่สุด

อันนี้เป็น Epson เนี่ยจึงสามารถตอบโจทย์

และตอบโจทย์ผู้ที่สนใจธุรกิจการพิมพ์ลงผ้า
ดีไซเนอร์และนักออกแบบหลายคน
ต้องการผันตัวเองมาเป็นเจ้าของธุรกิจ
ทำให้บริษัทตั้งเป้าหมายในปีนี้ไว้ที่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน